ขอพาไปดูอาชีพของเกษตรกรที่นครราชศรีมา
เขาศึกษาการปลูกเมลอน
และเก็บผลผลิตมาขายได้หลายหมื่นบาทเลยนะคะ
ไปดูกันหน่อยดีกว่านี่ปลูกเป็นโรงเรือนแบบนี้เลย
คุณผู้ชมมาที่นี่โรงเรือนปลูกเมลอนของคุณถนอมขันทองคำ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านราชบำรุงตะบนราชบำรุงอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
เขาทดลองใช้ที่ดินของตัวเองสร้างโรงเรือน
เพื่อปลูกเมลอนสองสายพันธุ์นะคะ
เป็นสายพันธุ์ไข่ทองคำไข่ทองคำก็คือสีเหลืองเนาะ

ใช่คุณถนอมบอกว่าเมลอนสองสายพันธุ์นี้ได้รับความนิยมมากในท้องตลาดนะคะ
แล้วก็ใช้เวลาในการเพาะเม็ดประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน

เขาก็จะตั้งเนี่ยเมลอนให้มันเลื้อยเกาะแบบนี้
เลื้อยเกาะขึ้นไปแบบนี้เพราะว่าเมลอนเป็นไม้เลื้อยเนาะ
จากนั้นก็จะให้น้ำทุกวันอันนี้สำคัญนะ
และกระตุ้นด้วยปุ๋ยหมักอินซี
เพียงแค่ยี่สิบห้าวันเมลอนจะออกดอก

ถูกต้องเพราะว่าต้องใช้แรงคนหมดเลยนะคะ
และก็พอผสมเกษรเสร็จปั๊บรออีกสี่สิบห้าวัน
เมลอนจะติดผลแล้วออกมาเป็นแบบนี้
พอให้ผลผลิตแล้วนี่คุณถนอมเขาจะเพิ่มความหวานให้กับเมลอน
โดยจะให้ธาตุโพแทสเซียมก่อนที่จะเก็บสิบวันค่ะ
ซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยนะคะจะได้มาจากการหมักผงโกโก้
แล้วก็น้ำมะพร้าวที่หมักด้วยจุลินทรีย์

ซึ่งให้ผ่านทางสายน้ำหยดค่ะคุณ

ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นเทคนิคในการเพิ่มความหวาน

ซึ่งก่อนจะเก็บเกี่ยวผลเมลอนเนี่ยเขาจะมีการสุ่มคัดเมลอนมาวัดค่าก่อน
อันนี้ปกติก่อนที่จะเก็บอาจจะต้องเช็ควัดค่าความหวานก่อนว่ามันได้ในปริมาณที่ต้องการหรือยัง

เครื่องวัดวัดความหวานบริกใช่

ค่ะเขาบอกว่าอย่างน้อยจะต้องได้ประมาณสิบสามบริก
ถือว่ามาตรฐานแล้วนะคะเก็บเกี่ยวได้แล้ว

สิบสี่สิบห้า ใช่สิบห้านี่แหละคือความหวัง

จริงเก็บไว้เก็บไว้ประมาณสองสามวันก็ค่าความหวานมันจะเพิ่มขึ้นพอมันสุก
นึกออกไหมคุณและก็นำใส่บรรจุพันธุ์ออกจำหน่ายนะคะ
ตอนนี้คุณถนอมเนี่ยเขาปลูกเมลอน
เพราะว่าคือเขาบอกว่าเขาจะปลูกกันเป็นช่วงระยะเวลาตามกัน
เพื่อให้มันได้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่แตกต่างกันออกไป
ก็สามารถปลูกและเก็บเกี่ยวเมลอนได้ตลอดทั้งปี
แล้วก็สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาทนะคะ

ทำเล่นทำจริงอันนี้ทำจริงไม่ทำเล่นแล้ว

ทำจริงที่ว่าทำจริงเนี่ยเนี่ยก็ทำจริงส่วนข้างเนี่ย

เขินจังเลยอะเล่าเรื่องเขาแต่ขายของตัวเอง
ที่โคราชเหมือนกันปลูกเมลอนเหมือนกัน
ฉันก็ใช้พื้นที่ที่บ้านนี่แหละทำเป็นโรงเรือน
แล้วก็ปลูกเมลอนก็มีหลายสายพันธุ์แล้วแต่ช่วงก็จะสลับสับเปลี่ยนสายพันธุ์กันไป
เขานี่ดีนะเมลอนเขาที่นี่ที่นี่เขาใช้น้ำมะพร้าวใช่ไหม

อะไรเนี่ย มาเพิ่มความหวานเหรอ
เอาไว้กินให้มันชุ่มคอชุ่มชื้นหัวใจให้คนกิน
แต่ละที่แต่ละฟาร์มเขาจะมีเทคนิคการปลูกที่แตกต่างกันออกไป

เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางในการสั่งซื้อของดิฉันไว้